ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณแม่กบสุวนัน
ตอนนี้เธอเตรียมที่จะคัมแบ็คแล้ว
มีทั้งผลงานซิตคอมละคร

ให้ได้ติดตามกันเพียบเลยจ้า
นี่บอกมาสิว่าลูกสองแล้วคือหน้าเด็กขนาด
คือเดี๋ยวนะดิฉันโตมากับคุณกบสุวนัน
ดาวพระศุกร์หน้าเธอก็แบบนี้
ตอนนี้ดิฉันแก่ทันเขาแล้วค่ะคุณค่ะ

แล้วก็ห่างหายจากหน้าจอไปพักใหญ่ด้วยนะคะ

ล่าสุดเจ้าตัวขอหวนคืนเส้นทางการแสดงอีกครั้งค่ะ

โดยนางเอกสาวคุณแม่ลูกสองก็รู้สึกดีใจนะคะ

แล้วก็ละครเจาะคิวให้แฟนได้ชมให้หายคิดถึงกันเลย

แม้จะหมดสัญญาไปนานแล้ว

จะมีการปรึกษาผู้ใหญ่โดยตลอดค่ะ
ยืนยันว่ายังไม่คิดอยากจะเซ็นสัญญากับบ้านหลังไหน

แล้วก็เติบโตในเส้นทางสายบันเทิงนั่นเองค่ะ
กลับมารับงานแล้วก็จะมีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยค่ะ
ไปเล่นช่องที่ไม่ใช่ช่องเจ็ดบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีโอกาสติดต่อมาแล้วก็พูดคุยกัน

คือมันเป็นอีกหนึ่งงานที่ในชีวิตการ
การทำงานของกบก็ไม่เคยทำมาก่อนเลย
แล้วก็คิดว่ามันน่าจะสนุกดี
ต้องบอกว่าไม่ใช่ละครประเภทเดียวกันกับละครหลังข่าวเนอะ
แล้วก็ไม่ใช่ช่องคู่แข่งโดยตรงเนอะ

สำหรับตัวเองไม่ได้มีสัญญากับทางช่องอยู่แล้วอะค่ะตั้ง

กบว่าเรื่องแค่นี้ผู้ใหญ่ไม่น่าจะไม่น่าจะคิดเป็นปัญหาใหญ่
เกรงใจค่ะค่ะ
กบอยู่ที่นี่มานานยังไงก็ต้องมีความเกรงใจ เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว

มันก็เป็นอีกอีกหนทางหนึ่งที่มีโอกาสได้เห็นกบ
ถ้าเป็นแฟนละครจริงอาจจะอยากเห็นกบ

ก็อาจจะดีใจด้วยซ้ำที่ได้มีโอกาสเห็นกบในรูปแบบอื่นๆบ้าง เชื่อว่าแฟนๆรอติดตามฝีไม้ลายมือทางการแสดงของพี่กบอยู่ แน่นอนเลยนะ ฮะ เออ ใช่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลูกกตัญญู เออไม่ยอมเซ็นกับ ใคร ใช่ อยู่ตรงนี้ เพื่อรอ ค่ะ มา ในรูปแบบไหนก็รอ ดูจะอยู่ช่องไหนก็ดูค่ะพี่กบเนาะอืม เกิดมาจากที่นี่ก็จะอยู่กับที่นี่เหมือน พวกเราที่จะอยู่กับที่นี่ตลอดไป